แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งนะฮะนี่เขาบอกว่าเป็นตามธรรมเนียมนะฮะ
ท่านนี้คือรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ก็เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ตำรวจทางหลวงครับเอารถเก้าคันเปิดสัญญาณไฟ
จอดเรียงหน้าบริษัทกำนันนกทำพิธีเชิญวิญญาณ
เพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ทางรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงครับ
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วเนี่ย
เอาตำรวจทางหลวงนะฮะแล้วก็มีรถสายตรวจเก้าคัน
จอดที่หน้าสำนักงานของกำนันนกนะฮะ
เป็นจุดเกิดเหตุการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์
แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ยังส่งผลให้มีตำรวจทางหลวงอีกท่านที่ได้อ่านกันไป
ก็คือทางพันธบทเอกวชิราเนี่ยเสียชีวิตในบ้านพักนะครับ
อันเชิญดวงวิญญาณลูกน้องทั้งสองคน
จากนั้นก็เปิดสัญญาณไฟสายตรวจของรถ
ยืนไว้อะไรซึ่งทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรตินั้น
มีการเชิญดวงวิญญาณของสารวัตรแบงค์
และผู้กำกับเบิ้มขึ้นรถประจำตำแหน่งของตัวเอง
พากลับไปหาครอบครัว จากนั้นครับทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเปิดเผยว่าการมาเชิญ
วิญญาณครั้งนี้เนี่ยถือเป็นธรรมเนียมนะครับ
หลังจากที่มีการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก แล้วก็ที่แห่งนี้เป็นปฐมบท
เป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียทั้งหมดสารวัตรแบงค์ก็ตายที่นี่พูดตรงๆนะครับ
ทางภูมิกับเบิ้มก็ต้องฆ่าตัวตายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจาก ความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นนะครับอืม
ซึ่งทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติท่านก็บอกว่าในวันเกิดเหตุตนเชื่อว่าทางสารวัตรแบงค์
ทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้ายตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ขณะที่ผู้กำกับเบิ้มที่เรียกสารวัตรแบงค์ไปในวันนั้น
ก็มีการแสดงความรับผิดชอบถึงขนาดที่ว่าเอาชีวิตตัวเองเนี่ยแลกชีวิตของน้องไปแล้ว
ส่วนกำลังใจของลูกน้องและเพื่อนๆตอนนี้เชื่อว่าทุกคนหดหู่ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เชื่อว่าขวัญกำลังใจจะเริ่มกลับมา
เนื่องจากว่ามีการให้กำลังใจกันและกัน
พลตำรวจตรีจรูลเกียรตินะครับบอกด้วยว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย
เลือดของสารวัตรแบงค์ครับติดไปกับตำรวจถึง แปดถึงเก้า คนที่ช่วยเหลือนะฮะ
เชื่อว่าเลือดที่ติดไปนั้นจะช่วย เหลือตำรวจ
ก็คือหมายถึงว่าก็คือบริสุทธิ์นะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการ
อย่างที่ก่อนอันนี้รองผบตรทั้งสองท่านบอกไป
มันจะมีตำรวจอีกประเภทไงที่แบบว่ากลัวจนขึ้นสมองนะครับส่วน
ประเด็นที่ว่ามีการถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดหรือว่าก่อนอันนี้ที่
บอกเป็นสายแลนใช่ไหมครับที่คุณกระเต็นรายงานเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติบอกว่าตัวเองไม่มีข้อสงสัยอะไร
เรื่องนี้คือพนักงานสอบสวนนะฮะอยู่ในความรับผิดชอบในการหาข้อเท็จจริงกันไป
ส่วนว่าจะเป็นการเตรียมการไว้เตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้าไหม
บอกว่าตนเองรู้ข้อได้จริงทั้งหมดแต่ไม่สามารถพูดได้
เชื่อว่าไม่ได้เป็นการวางแผนเพื่อฆ่าสารวัตรแบงค์แน่นอน
แล้วก็ยังบอกอีกว่าตัวเองเป็นคนไล่สอบปากคำทุกคนที่เกิดเหตุ
และได้เข้าพื้นที่เกิดเหตุตั้งแต่ช่วงแรกและไปเห็นอะไรบางอย่าง

ส่วนคำให้การของตำรวจบางนายครับที่อาจจะพูดไม่ตรงกัน
ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่จะพูด
พร้อมกับเชื่อว่าในเหตุการณ์ตำรวจบางนายมีการพกปืนและไม่พกปืน
แต่ที่สังคมสงสัยว่าทำไมตำรวจที่พกปืนปืนอยู่กับตัวครับ
เป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานทำไมไม่ยิงสวนคนร้ายกลับไป
พลตำรวจตีจรูลเกียรติบอกว่าคงแล้วแต่สัญชาติยานของตำรวจแต่ละคน
และวุฒิภาวะของแต่ละคนนะครับ
นอกจากนี้ครับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติบอกด้วยว่า
ฟางเส้นสุดท้ายที่ก่อเหตุนั้นเป็นคำพูดของสารวัตรแบงค์ครับ
ที่พูดกับกำนันนกว่ากำนันสู้ผมไม่ได้
ซึ่งเป็นประโยคหลังจากที่มีการดวนเหล้า นะฮะ
หลังจากนั้นกำนันนกย้ายไปนั่งอีกฝั่ง
และสิบนาทีให้หลังก็เกิดเหตุสลดขึ้นนะครับ
ไปฟังเสียงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงครับ
ไม่สามารถฆ่ากันได้ต้องมีเรื่องหนึ่งเรื่องสองแล้วก็ฟางเส้นสุดท้ายต้องขาดก็คือเรื่องที่สาม คือเหมือนสารวัตรแบงค์ขัดขาผลประโยชน์ของคนคนนั้นด้วย ก็มีเรื่องเดียวคงไม่ตายอะ
ผมบอกกำนันหน่องบอกให้หน่องไว้นะว่า
คุณอาจจะพากชีวิต ของ เจ้าที่ตำรวจทางหลวงไปได้
แต่คุณไม่สามารถพากจิตและวิญญาณ ความเป็นผู้พิทักษ์ศิราชไปได้
กลุ่มคนที่ยังมีชีวิตอยู่
จะทวงตามทวงความยุติธรรมให้กับทุกคนนะครับ